วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มิตรรักแฟนเพลงของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
หรือแม่พึ่งพุ่มพวงของเราเนี่ยมารวมตัวกันนะคะเพราะว่าวันนี้วันที่สี่สิงหาคม
ซึ่งถ้าเป็นแฟนเพลงแม่พึ่งเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของแม่พึ่งนั่นเอง
ซึ่งถ้าหากว่าแม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะก็จะมีอายุห้าสิบเก้าปีเต็มนะคะ
โดยช่วงสายที่ผ่านมาที่วัดภาษีเอกมัยค่ะได้มีการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับด้วยนะคะ
โดยมีคุณอาปุ้มไกรสอนนะคะซึ่งเป็นสามีนะคะน้องเพชรพุ่มพวงลูกชายก็เดินทางมาร่วมพิธีด้วยรถคันนี้เลย
หมายเลขทะเบียนนี้นะคะงองูทอทหารเก้าหกเจ็ดแปดเดินทางมาด้วยรถคันนี้บอกเฉยๆนะคะ

ขณะที่ทางคุณปูปรายาเองเนี่ยก็ได้ให้ตัวแทนมามอบเค้กวันคล้ายวันเกิด
จากนั้นนะคะคุณพ่อคุณลูกก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยบอกว่า
ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกนะที่มีการจัดงานวันเกิดให้กับแม่พึ่งแบบนี้
เพราะปกติแล้วก็จะมาทำบุญกันแบบเงียบ
และก็ขอบคุณแฟนที่มาร่วมบุญ
แล้วก็ยังนึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงกันอยู่เสมอด้วยค่ะ
ผมล้วงปีละครั้งอย่างครั้งที่แล้วที่ผมล้วงจริง
คนเขาลำบากมาเยอะแล้วเรื่องของโควิดนะครับ
แล้วก็อยากจะให้แบบพอลืมตาอ้าปากบ้าง
ความปฏิหารเนี่ยให้มันเก็บไว้อยู่อย่างนี้
ขอปีละครั้งเอาแบบเด็ดให้มันขังอยู่อย่างนี้

เพชรไม่ล้วงเดี๋ยวพ่อล้วงให้เอง

คือน้องเพชรบอกว่าน้องเพชรเนี่ยล้วงหายแค่ปีละครั้ง
คุณพ่อบอกว่าเพชรไม่ล้วงใช่ไหม

อย่างเราก็เฮกันยกใหญ่ล่ะค่ะคุณผู้ชม
และก็เป็นสิ่งที่หลายคนรอคอย
ปุ้มทำการล้วงหายนำโชค
ไปดูภาพบรรยากาศกันชัดให้เต็มสองตาเลยจ้า
ดู กัน ชัด ฟรี แบ่ง ฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะทุกคนสี่ แปดสี่ อืม

ชัดเจนเลย ค่ะ แต่มัน ตรงกับวันเกิดแม่พึ่งเลยนะ

คือเลขมงคลที่อาปุ้มเนี่ยหยิบขึ้นมาล้วงจากหายขึ้นมา
มันคือเลขสี่แปดสี่นะเราอ่านให้ฟังนะ
เพราะว่ามันตรงกับวันเดือนปีเกิดของแม่พึ่ง
ซึ่งก็คือวันที่สี่สิงหาคมคือเดือนแปดใช่ไหมคะ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ค่ะ

แต่ว่าเอาอย่างนี้คุณอาปุ้มบอกแล้วทั่วถึงแน่นอนนะคะ
คราวนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้โชคได้ลาบเหมือนกันหมดนะ
แล้วแต่โชคแต่ลาบของแต่ละบุคคลรวมไปถึงแล้วแต่ความเชื่อด้วยนะจ๊ะ
ส่วนประเด็นที่อาปุ้มเนี่ยเขามีคดีฟ้องร้องอยู่กับน้องสาวแม่พึ่ง

ฟ้องกันฐานหมินประมาทบอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีก็ยังคงอยู่ในชั้นศาลนะ
หากมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าเราโฟกัสที่มือของคุณพ่อมากนะคะ